เหตุนี้ก็สลดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมข่าวแบบนี้ช่วงนี้เยอะหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์พี่น้องทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากัน

แล้วปมปัญหาที่ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเงินล้านที่ขายได้
แล้วปรากฏว่าน้องชายเนี่ยนะเอาเอาค้อนเอาสากเนี่ยไปทุบหัวทุบหน้าพี่ชายจนตาย
เหตุสลดนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นแล้วตำรวจสภชานุมานที่อำนาจเจริญเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลป่าก่อที่อำเภอชานุมาน
ว่ามีคนตายอยู่ที่บ้านหลังนี้

พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลชานุมาน
ก็เจอผู้เสียชีวิตสองศพนี่บัตรประชาชนของผู้ตาย
ซึ่งตอนที่เข้าไปในบ้านเนี่ยเจอร่างของน้องชาย
คือนายอ้างเนธรักอายุเจ็ดสิบปี
เอาเชือกไนลอนผูกคอตายข้างบันไดใต้ถุนบ้าน
ทีนี้พอเดินไปบนบ้านเนี่ยก็เจออีกหนึ่งศพ
คือศพของพี่ชายในเคนเนธรักอายุเจ็ดสิบสองปี
นอนคว่ำหน้าอยู่แล้วพอพลิกศพดู
ใบหน้าแล้วหัวโดนตีด้วยของแข็งจนมีเลือดเกลอะกรังอยู่

ข้างศพนี่นะคะก็เจออาวุธไม่ว่าจะเป็นค้อน
แล้วก็สากตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้จากการสอบสวนนายสนิทฤทธิพักดี
ซึ่งเป็นลูกเขยของผู้ตายทั้งสองคน
คือลูกเขยก็เล่าให้ฟังบอกว่านายเคนกับนายอ้างเนี่ยเป็นพี่น้องกัน
แล้วเมื่อสองปีที่ผ่านมาในเคนผู้เป็นพี่
เคยไปบวชที่สำนักสงฆ์ผู้ปังหันผู้ปังหังที่ราชบุรี
แล้วพอปีที่แล้วก็ศึกมาแล้วก็มาอยู่บ้านกับน้องชายคือในอั้ง
ทีนี้ค่ะในอดีตเนี่ยเคยมีสวนยางกันเป็นสิบไร่เลย
แล้วก็มีเงินฝากในธนาคารเป็นล้านเลยนะคะ
ทีนี้พอขายขายสวนยางได้ก็ได้เงินมาอีก
แต่ปรากฏว่าในเคนพี่ชายไปติดพันกับหญิงสาววัยรุ่นในหมู่บ้าน
กดตังค์จากธนาคารมาใช้จนเกลี้ยง
น้องชายที่นั่นก็คือนายอ้างไม่พอใจค่ะ
คิดมากเกิดความเครียดเพราะว่าเสียดายเงิน
ทีนี้น้องก็เลยดื่มเหล้าทุกวันเลย
เมาได้ที่ก็หาเรื่องไปทะเลาะกับพี่ชายคือในเคนประจำ
ต่อว่าพี่ต่างนานาเอาอย่างเช่นเท่าหัวงู
ชอบเด็กวัยรุ่นถูกหลอกเงินไปจนหมดไม่ได้อะไรเลย
ทีนี้พี่น้องทะเลาะกันทุกวันค่ะ

ประมาณสองทุ่มของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวน้องชายคือนายอ้างเนี่ยโทรศัพท์ไปบอก
บอกกับลูกเขยบอกว่าตอนนี้ฆ่าในเคนเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นลูกเขยอยู่ที่ราชบุรี
ลูกเขยก็โทรศัพท์มามาหานายเคน
แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับสาย
จนมาสามสิบเอ็ดมีนาคมก็คือเมื่อวานนี้
รู้ว่าทั้งคู่เสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากการเมาสุราด้วย
แล้วก็การโมโหด้วยพอมาวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพี่ชายหลับอยู่หลับอยู่บนบ้านในห้องนอน
แล้วน้องชายอาจจะเอาค้อนเอาสากย่องขึ้นไป

ทีนี้น้องก็กลัวความผิดเลยลงมาจากบ้าน
เอาเชือกไนลอนผูกคอกับลูกกรงบนใด
ขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านที่เกิดเหตุ
ไปเจอเพื่อนบ้านคือนายสิงห์รุจิอังกูล

ลักษณะก็คือเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ซึ่งนายสิงห์เป็นคนมาเจอศพนายอั้ง
ผูกคอเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
ทีนี้ในสิงห์เพื่อนบ้านก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนแจ้งตำรวจ
แล้วพอตำรวจมาถึงเข้าไปดูในห้องนอน
ก็เจอในเคนที่เป็นพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตอยู่
ทีนี้เพื่อนบ้านอีกคนนึงคือนางแดงเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
คนน้องคือในอ้างจะทะเลาะกับพี่ชาย

แล้วน้องเคยพูดด้วยนะบอกว่าเงินที่ขายที่มามันหมดแล้ว
สมมุติเกิดจะมีใครตายเนี่ยอยากให้พี่ตายก่อน
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีใครดูแลพี่
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุสลดแบบนี้
แล้วก็อยากให้ทางผู้ใหญ่บ้านนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

เพราะว่าตอนนี้คนที่อยู่ใกล้เนี่ยนะไม่มีใครกล้านอนบ้านเลย

เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสองศพที่บ้านหลังนี้
แล้วญาติก็นำศพผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดในหมู่บ้าน
ก็คือที่สาลานาบุญวัดบ้านป่าก่อที่อำเภอชานุมาน
ก็จะชาปนกิจชาปนกิจไป
เมื่อบ่ายวานนี้ท่ามกลางความเศร้าสลดของญาติญาตินะคะ